ให้ดูข่าวนี้ค่ะดิฉันจะใช้คำว่าอะไรดีทุลักทุเลลำบากลำบล
แล้วคิดดูเจ้าหน้าที่มากันกว่าครึ่งร้อยเพื่อที่จะช่วยผู้ชายคนเดียวเก็บสตอ
ไม่ได้ไปช่วยเขาเก็บสตอนะคุณแต่เขาปีนขึ้นต้นสตอแล้วตกลงมา
แล้วพอดีต้นสตอนี้มันอยู่บนเขาสูง
โอ้โหต้องเดินเท้านะเจ้าหน้าที่
ใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมง

มันถึงบอกไงว่าทุลักทุเลแล้วก็ลำบากลำบลมากจริง

เกิดขึ้นตอนกลางคืนตั้งแต่เย็นล่วงลงมา
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะช่วยเขาลงมาได้ตอนกี่โมง

ตั้งแต่ตอนประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปกันทั้งแบบของจังหวัดนครศรีธรรมราช

กู้ภัยไต่เต็กตึงกู้ภัยประชาร่วมใจ
กู้ภัยศรัทธาสามัคคีการกุศล

อบตปพหกสิบกว่านาย
เขาต้องเอาอุปกรณ์พวกปีนเขา
แล้วไปรวมพลกันตรงเชิงเขาซอค่ะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชที่ท่าศิลา
ถามว่าทำไมต้องไปช่วยเหลือคนคนนึง

ผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือนายวัชรินน้ำดอกไม้หรือว่าในตู

อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคนเจ็บคนนี้

ร่วงลงมาแล้วลื่นตกลงมาขาหัก
ระยะทางคุณผู้ชม เป็นร้อยเมตรนะ โอ้โห

ใช่แล้วทีนี้พอคนขาหัก

ป้าของคนเจ็บเล่าให้ฟังค่ะ
ว่าหลานของฉันออกจากบ้านไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

ป้า ตูหลานป้าน่ะมันลื่นตกเขาลงมา

โอ้ยตายแล้วต้องช่วยเหลือต้องใช้ต้องแจ้งกู้ภัยเพื่อให้มาช่วยเหลือนะคะ
ก็วันประมาณสูงประมาณตกตกจากไอ้ที่ตรงนั้นประมาณสิบเมตร

เป็นเป็นล่มก็เลย น้ำ หน้ามืด
คือก็ได้แจ้งมานั้นใช่ไหมครับ

เขาก็ขึ้นในระยะไปกันเป็น

แล้วกู้ภัยเองเขาต้องวางแผนค่ะคุณผู้ชม

ไต่เชือกปีนเขาขึ้นไป

ต้องคอยเคลื่อนย้ายคนเจ็บลงมา
คิดดูสิกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงจุดตรงนั้นได้

จะเอารถพยาบาลเอารถตู้ขึ้นเขาไปมันไม่ได้คุณผู้ชม

แล้วใช้เวลาช่วยเหลือเกิดตั้งแต่สี่โมงใช่ไหมช่วงเย็น
กว่าจะไปช่วยได้ก็หกโมงเย็น
เดินขึ้นไปกว่าจะเอาลงมาได้ตีสองครึ่งอะค่ะ
โอ้ยซึ่งนายวัชรินหรือว่านายตู่เนี่ยนะ
สภาพก็อ่อนเพลียหมดแรงต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปช่วยเหลือนะคะ